ไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดปฐุมธานีกันหน่อย
หลังจากนั้นชักอาวุธปืนมาจ่อยิงสามนัด
แล้วก็เอามีดไล่ฟันจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ตอนนี้ตำรวจได้มีการเชิญตัวเพื่อนของคนที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส
มาสอบปากคำเพิ่มเติมเพื่อที่จะหาเบาะแสนะคะ
แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุส่วนนี้ค่ะ
ตำรวจพร้อมด้วยกู้ภัยแล้วก็เจ้าหน้าที่
ไปตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเช้ามืดที่ผ่านมานี่เอง
จุดเกิดเหตุบริเวณใต้สะพานต่างระดับถนนตัดใหม่ราชพฤกษ์
ซอยวัดไพร่ฟ้าตำบลบางเดืออำเภอเมืองปฐุมธานีค่ะ
พอไปถึงไปพบกับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเป็นชายหนึ่งคน
ก็คือนายทัชชาพัฒน์บัวงามอายุสิบแปดปี
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบชนิดเข้าที่ใบหน้าสามนัด
แล้วก็มีร่องรอยการถูกฟันจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
กู้ชีพกู้ภัยก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลปฐุมธานี
แล้วก็ใกล้กันคุณผู้ชมเนี่ยคันนี้แหละ
ไปพบรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเวฟไฟหน้าแตก
ได้รับความเสียหายมีคราบเลือดติดอยู่บนเบาะจำนวนหนึ่ง
พร้อมทั้งไปเจอกลุ่มเพื่อนของผู้บาดเจ็บด้วย
ซึ่งขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วยกัน สอบถามนายทัชชัยรักษาชนอายุ ยี่สิบหก ปี บอกแบบนี้บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์มากับน้องคนที่ได้รับบาดเจ็บ ใช้เส้นทางถนนวงแหวนหมายเลขเก้าฝั่ง
ตะวันออกจากนั้นก็มีกลุ่มวัยรุ่น

ประกบรถของตัวเขาเองที่ขับมาคันเดียว
จากนั้นได้ยินเสียงปืนดังประมาณสามนัด
พร้อมทั้งกลุ่มวัยรุ่นยังได้ใช้มีด
ไล่ฟันตัวเขาเองกับน้องด้วย
ซึ่งเขาพยายามขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนี
น้องบอกว่าไม่ไหวแล้วถูกยิง

แล้วก็จากนั้นเพื่อนก็ตามมาช่วยกัน
โดยไม่รู้ตัวนะคะว่าใครเป็นคนยิง
ทีนี้เราไปสอบถามร้อยตำรวจเอกพิเชษปรึกษา
ร้อยเวรสอบสวนสพเมืองปฐุมธานี

ก็ได้มีการนำตัวนายทัชชัย
ไปสอบปากคำที่สพเมืองปฐุมธานี
ส่วนกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุตำรวจชุดสืบสวน

มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ